สำหรับเรื่องนี้วิ่งมาราทอนนะนะคุณนะ

ยังต้องอ่านข่าวแบบมาราทอนกันอยู่

แต่ว่ายังมาราทอนติดตามข่าวกันอยู่
เพราะว่ามีข่าวว่าผู้จัดงานเขาโกง
คือบัตรทั้งหมดที่ขายได้สำหรับนักวิ่งนะคะ
เขาบอกว่าจะเอาไปเป็นส่วนหนึ่ง
บริจาคให้กับโรงพยาบาล ใช่ครับ
ในจังหวัดพื้นที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าขายได้ประมาณหกล้านแปดแสนบาท
แต่โรงพยาบาลได้รับเงินบริจาคไปห้าแสนบาท
เพราะหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปแล้วหกล้านสี่แสนบาท

เพื่อที่ได้เงินเข้าโรงพยาบาลก็ห้าแสนกว่าบาท
เรื่องนี้ก็ต้องติดตามความคืบหน้าคดีกันต่อ
ใช่ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะมีการควบคุมตัว
ชื่อว่าอาจารย์ตุ๊กบอกว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ
ตำรวจบอกว่าจะต้องดำเนินคดีในข้อหาช่อกง
แต่ว่าตอนนี้อาจารย์ตุ๊กให้การภาคเศษอยู่นะ
โดยให้ข้อมูลนั่นแหละบอกว่าค่าจัดงานมันหกล้านสี่แสนบาท
ก็เลยเหลือเงินน้อยไงก็เลยให้โรงพยาบาลได้น้อย
ซึ่งจะบอกว่าจะไม่พูดอะไรอีกแล้วนะ
จะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แต่ทีนี้ตำรวจตรวจสอบประวัติตรวจสอบไปตรวจสอบมา
เคยต้องโทษคดีกันโชคทรัพย์และโดนฟ้องเป็นบุคคลล้มละลายด้วย
ข้อมูลเยอะนะคะอาจารย์ตุ๊กคนนี้นะคะ
เรื่องของคดีพันธ์ตำรวจเอกศักระพีเพียวพนิษฐ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรชนบุรีเข้าสอบปากคำนายโชคชัย
ก่อการรวดหรือว่าอาจารย์ตุ๊กในภาพอายุ สี่สิบแปด ปีนะคะ
เป็นผู้ต้องหาในคดีช่อกงประชาชนหลังจากที่มีการจัดงาน
เป็นตัวตั้งตัวตีเลยจัดงานวิ่งมาราทอนการกุศล
ทีนี้หลังจากการจัดงานแล้วคือจุดประสงค์ของงาน
คือการมอบเงินให้กับทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา
แต่เงินมันไม่ตรงกับเป้าประสงค์ที่เขาตั้งไว้นะคะ
อบเงินให้กับโรงพยาบาล ห้าแสนบาทเท่านั้นเอง
คราวนั้นก็มีการเรียกมาพูดคุยนะ
โดยเฉพาะนายกิติพัฒน์ชนสรานนท์ประธานวิ่งการกุศล
เอามาพูดคุยกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชมบุรี
แล้วก็พูดคุยกับคุณหมอผู้มนุยการโรงพยาบาล

แล้วก็อยู่นายกิติพัฒน์ชนสารานนท์ประธานวิ่งการกุศล
ก็พูดว่าผมก็แค่เป็นคนที่ถูกชักใย

ในการที่จะดูแลจัดสรรเงินแล้วก็จัดงานทั้งหมด
ก็คือนี่แหละอาจารย์ตุ๊กนะฮะปรากฏตำรวจ
ก็ต้องตามหาตัวอาจารย์ตุ๊กนี่สิ แล้วก็จับมาตัวมาได้นะครับ ใช่ค่ะ
ตัวมาได้เนี่ยนะคะก็ต้องดำเนินคดีต่อไป
ทีนี้ก่อนที่จะมีการดำเนินคดีใดมีการสอบปากคำก่อน
ซึ่งอาจารย์ตุ๊กไม่ยอมให้การใดเลยนะ

ตำรวจก็เลยต้องเอาตัวเข้าห้องขังไปนะคะ

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี

พบว่าอาจารย์ตุ๊กเข้าข่ายความผิดช่อกงประชาชน
จริงแล้วคาดว่าน่าจะรายได้รวมทั้งหมด

ไม่ใช่หกล้านแปดแสนบาทด้วยนะบอกว่า

คนซื้อบัตรคอนเสิร์ตก็เยอะ
แต่ว่ามอบให้โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาห้าแสนบาทเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาไม่สามารถหาหลักฐานมาชี้แจงตรงนี้ได้
ว่ารับมาเท่าไหร่ขายตั๋วไปเท่าไหร่

รายละเอียดตรงนี้ไม่มีมาชี้แจง
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าอาจารย์ตุ๊กมีพฤติการหลบหนี
รวมทั้งจะขยายผลไปถึงผู้เกี่ยวข้องด้วย
หากพบว่ามีความผิดจะดำเนินคดีในข้อหา
ทีนี้เป็นการร่วมกันแล้วนะคะในการกระทำความผิด
อกจากนี้ต้องตรวจค้นประวัติต่อไป
อาจารย์ตุ๊กหรือว่านายโชคชัยตอนนี้หนีหมายจับอยู่ด้วยนะ
หมายจับของศาลก็คือฟ้องล้มละลาย

และยังมีหมายสารเก่าอีกหลายคดีหลายพื้นที่
ซึ่งต้องตรวจสอบว่ามีการจับกลุ่มหรือดำเนินคดีไปแล้วบ้าง

ใช่นะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยใช้ชื่อปลอม
แล้วก็ใช้ชื่อว่านายทงชัยเจรนัย
แล้วก็ร่วมกับนางเนียนนิพาหรือว่าป้าเนียน
เรือนใจดีอายุห้าสิบปีภรรยา
ก็ไปหลอกลวงคนอย่างนี้แล้วก็อยู่ระหว่างการหลบหนีอยู่นะครับ
ภรรยานี่แหละอยู่ระหว่างการหลบหนี
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนอยู่ระหว่างการติดตามตัว
ส่วนที่มีการพูดถึงอีกคนนึง
ซึ่งในช่วงของการจัดงานถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตี

นายกิติพัฒน์ชนสารานนท์คนนี้ตำแหน่งจริงคือ
ประธานชมรมเดินวิ่งสวนหลวงรเก้า
เขาออกมาปฏิเสธเลยนะหลังจากมีข่าวแบบนี้

เป็นข่าวเสียแล้วนะเกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีแล้วนะ
ก็ที่เขาบอกแหละเขาถูกชักใยอยู่เหมือนกัน
บอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นหรือไปแตะต้องเงินบริจาคเลย
แล้วก็ซัดทอดถึงอาจารย์ตุ๊กในโชคชัยว่า
นายโชคชัยเป็นผู้จัดการเรื่องเงินและอยู่เบื้องหลังทั้งหมด

ทีนี้นะคะหลังจากการให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
คุณกิติพัฒน์บอกว่าสบายใจขึ้นมากเลย
มีความมั่นใจและขอขอบคุณสื่อมวลชน
มีการนำเสนอข่าวความเป็นจริงให้กับสังคมได้รับรู้
ทำให้ตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาของตัวเอง
ยืนยันว่าทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจและพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจ
เรื่องนี้ในช่วงของการเดินวิ่งเนี่ยนะคะ
เขามันผิดสังเกตตั้งแต่ช่วงของการให้น้ำ

ปกติเนี่ยนะคะจะต้องมีน้ำเป็นระยะแล้วเขาก็วิ่งไปหยิบแก้วขึ้นมา

แต่อันนี้เอามือไปรอง

แต่เรื่องของนายกิติพัฒน์ตำรวจบอกว่ายังต้องตรวจสอบอยู่

เขาไม่ได้รับผิดชอบเรื่องของเงินเรื่องของบัญชี
เขาเป็นแค่คนเซ็นเอกสารต่างเท่านั้นนะครับ